ถ้าเกมนั้นไม่มีความรุนแรงเกินไป
ถ้าเขาเล่นเกมไปในทางที่ดีเราก็ควรสนับสนุนครับผม
คิดว่ามันดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมกีฬาอย่างหนึ่งนะครับ

มันทำให้คนที่เล่นเกมสามารถพัฒนาตัวเอง

ที่เล่นเกมเนี่ยพัฒนาสมองนะคะ

อย่างเช่นถ้าด้านดีก็คือคนที่เล่นแบบเก่งๆอะ
มันจะพัฒนาตัวเองได้จนถึงระดับโลกได้
แต่ว่าบางคนที่เล่นแบบหมกมุ่นจนลืมหน้าที่ตัวเองอะครับ

เกิดคนที่เลือกเล่นตามเวลามีเวลาจัดการอะไรพวกนี้

ดีก็คือการพัฒนาการฝึกสมองฝึกอะไรอย่างเงี้ย
ฝึกสมองเขาด้วยฮะสมองเขาจะดีดีขึ้นฮะ
ดีครับมันเหมือนสร้างอาชีพให้คนคนหนึ่งได้เหมือนกันครับ

สำหรับคนที่เล่นเกมอะครับ แล
คุณล่ะ คิดเห็นยังไงกับวงการ e-sport